ต่อเนื่องเหตุการณ์ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับคุณผู้ชม
คือร้อยเอ็ดเนี่ยเขามีงานฉลองอุโบสถงานประจำปีที่วัดแห่งหนึ่ง
ก็มีรำวงหมอลำมาเล่นตามปกติ
ทีนี้กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าถิ่นหรือเปล่า
เขาก็เต้นเขาก็รำกันอยู่หน้าเวทีสนุกสนาน
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปีเล่าตามคลิปเลยนะคะ
ปีเนี่ยเสื้อสีดำสีเทาหรือสีน้ำเงินประมาณนี้
สีเข้มเดินเข้ามาเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนะคะ
เดินเข้ามาในกล้องสักพักหนึ่ง

ลูกศรสีเขียวคือวัยรุ่นที่เดินมา

คุณผู้ชมโฟกัสไปที่ผู้ชายเสื้อสีขาวที่ใส่หมวกลูกศรสีแดงดีนะคะ

เต้นไปเอาพักสักเอ้านั่นไง
ก้านคอทีเดียวสลบเหมือดเลยนะคะ
แล้วคนที่ถูกทำร้ายร่างกายอายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นนะคะ
นี่ไงหลังจากนั้นไม่พอค่ะ

วิ่งเข้าไปจะทำร้ายร่างกายสักพักหนึ่งชาวบ้านไปห้าม

เดินออกจากพื้นที่ไปหน้าตาเฉยประหนึ่งว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทีนี้ล่าสุดนะคะ
ทราบแล้วคนก่อเหตุก็คือนายสุภกรนวภา
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วญาตินำตัวส่งโรงพยาบาลสุวรรณภูมิ
ก็มีบาดแผลที่ริมฝีปากแล้วก็ต้องเย็บถึงเจ็ดเข็มมีอาการปวดศีรษะ
แล้วก็ต้องนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ส่วนคนก่อเหตุทั้งสองคนตอนนี้ยังคงลอยนวลนะคะ
ญาติของผู้บาดเจ็บเขาไปทราบมาแล้วรู้แล้วว่าเป็นใคร
เป็นคนในอำเภอสุวรรณภูมินั่นแหละ
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะมีการนัดสอบปากคำผู้บาดเจ็บ
แล้วก็พยานที่เห็นเหตุการณ์รวมถึงจะออกหมายเรียกคนก่อเหตุต่อไป
เขาก็เต้นอยู่ดีแล้วก็เดินผ่านไป
เหตุการณ์เนี่ยเกิดสักประมาณห้าทุ่มเศษของคืนวันที่เก้ามีนาคมนะคะ